เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีรถมินิคูเปอร์คันหนึ่ง
ลักษณะกล้องหน้ารถเนี่ยที่เขาตามหลังเขาจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ว่า
ขับแบบขออภัยนะคุณคือขับแบบลักษณะเหมือนแข่ง
แล้วเขาก็คาดการณ์กันแบบนั้นว่าขับแข่งกันมาหรือเปล่า
มินิคูเปอร์นี่ปาดปาดปาดแบบนี้จนสุดท้ายมันไปเกิดอุบัติเหตุ
งานนี้คนวิภาควิจารณ์หนักเพราะเขาไปชนเข้ากับรถรับส่งนักเรียน

เจ้าตัวพยายามออกมาแสดงการขอโทษสังคม

นะคะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพจังหวะคุณผู้ชมลองดูนะคะปอร์เช่อยู่ตรงนั้นแล้วมินิคูเปอร์ชนปอร์เช่ปอร์เช่ไหลแล้วเข้าไปทะลุกับร้านค้าข้างทางใน
ขณะที่ทางด้านของมินิคูเปอร์ถลายไปชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน ลองดูอีกทีหนึ่งคือหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าตั้งข้อสังเกตว่า
เขาขับแข่งกันมาหรือไม่อย่างไร

ส่วนภาพที่ได้ยินเสียงมีเสียงเด็กด้วย
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถตู้นักเรียนที่เกิดเหตุค่ะ

ทำให้มีนักเรียนบาดเจ็บทั้งหมด สิบสี่ คน
ที่มันดูแล้วมันสลดใจเพราะอะไร
มีภาพที่เด็กเขาต้องพยายามปีนหนีตายออกมาจากรถตู้
คุณผู้ชมดูสิเนี่ยคลานกันออกมาเดินกันออกมา
มันใช่เรื่องไหมเนี่ยที่เขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนช่วง ห้าโมงเย็น
เด็กเล็กก็มีเด็กโตก็มีเป็นจำนวนมาก
อาการของเด็กที่บาดเจ็บนะคะไปอยู่ตามโรงพยาบาลพุทธโสธร
เด็กส่วนใหญ่หมออนุญาตให้กลับบ้านได้
น้องคนนี้นี่ร้องไห้หนักวันนั้นเนี่ยเราได้ยินเสียงน้องร้องไห้แล้วเราหดหูเลยนะ

มีเด็กชายสามคนรักษาตัวอยู่
คนแรกค่ะมีปวดศีรษะหัวไหล่
ส่วนแผงหลังก็มีอาการเจ็บช้ำจากแรงกระแทก

ย่าของเด็กเนี่ยคนหนึ่งบอกแบบนี้
เหตุการณ์ครั้งนี้หลานสาวอีกคนเนี่ยที่อยู่ในรถตู้คันนี้
หวาดกลัวบอกย่าว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เด็กอีกคนมีแผลแตกบริเวณหัว
และเด็กรายที่สามที่ยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณผู้ชม
อาการของน้องคือกระดูกร้าวไปที่บริเวณลำคอ
น้องยังขยับขยื่นคอไม่ได้ลักษณะต้องใส่เฝือกไว้แบบนี้นะคะ
และเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยทีเดียว
ทางด้านของคนขับรถมินิคูเปอร์
นายกริตเมธค่ะเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ
เจ้าตัวมีการเดินทางไปที่อำเภอบางคล้าฉะเชิงเทรา
เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของเด็กที่บาดเจ็บค่ะ
แล้วขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาไปมอบเงินค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ปกครอง
แต่เจ้าตัวออกมาชี้แจงว่า
เงินส่วนนี้เป็นแค่เงินค่ารักษาพยาบาล
ส่วนเรื่องของการเยียวยาจะตกลงกันหลังจากนี้ต่อไป
นายกฤตเมฆคนขับรถมินิคูเปอร์ยังยืนยันว่า
จากที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กล้าว่า
ตัวเขากับคนขับปอเช่ขับรถแข่งกันมาบนถนน
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ขับแข่งกันมา
และไม่ได้รู้จักกับเจ้าของรถปอเช่แต่อย่างใด
แต่เขาก็ยอมรับว่าผมขับเร็วจริง

เบี่ยงซ้ายออกจากเลนหลักเพราะต้องการเข้าปั๊มน้ำมันที่อยู่ข้างทาง
เรื่องทางคดีคุณผู้ชมคะไปตามกันหน่อย
ตำรวจสภฉะเชิงเซาสอบสวนเขานะคะ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือคนขับรถเก่งปอเช่คือนายอนุชิตบุญช่วย

เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดกล้องวงจรปิดต่างกล้องหน้ารถด้วย
มีการส่งรถทั้งสองคันไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งด้วยค่ะ

เอาจริงเราเห็นภาพเด็กๆ คือรถตู้นักเรียนมันต้องเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ
และช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่เรื่องราวที่บีบหัวใจผู้ปกครองแล้วก็ น้องๆนักเรียนด้วยนะครับ ใช่
คุณผู้ชมครับช่วยกันระมัดระวังนะครับอีก